ต่อกันที่สาวสวยกันบ้างดีกว่าบอกเลยว่าคนนี้สวยสับไม่หลับในตัวจริงเสียงจริงจ้า
สิบห้า คุณผู้ชม ถูกต้อง ไทยแลนด์ไงคนนี้
ตุ๊กไทยแลนด์ค่ะแล้วตอนนี้ก็กลายมาเป็นดาราดังเล่นละครเรื่องไหนโอ้โหเรตติ้งปังแบบทะลุเพดานจริง
ล่าสุดบันเทิงไทยรัฐเจอตัวเป็นคือต้องบอกว่าน้องเนี่ยสวยจึ้งสวยจริงแล้วก็หุ่นดีมาก
หุ่นดีอย่างกับสตาร์ฟเอาไว้ตั้งแต่สมัยได้มงใหม่คุณผู้ชม
น้องแนทเนี่ยก็เผยเคล็ดลับบอกง่ายนิดเดียวเลยนะหลับตาลงแล้วก็คิดถึงเงิน คิดถึงรายได้ที่จะเข้ามา ท่องเอาไว้ว่าแนทเนี่ยอยากทำงานเก็บเงินเยอะๆแล้วมันจะกลายเป็นแรงผลักดันให้หันมาดูแลตัวเอง ทำ ยังไงก็ได้ให้ตัวเองสวยให้ตัวเองหุ่นดีอืมค่ะ เออ เรื่อง จริง
อย่างตอนนี้ค่ะกำลังถ่ายทำละครเรื่องใหม่บอดี้การ์ดหมอลำและปลายปีก็เตรียมโลดแล่นขึ้นแคทวอล์กงานแฟชั่นวีคที่จะกลับมาจัดอีกครั้งในรอบสามปีเรียกว่าพอหุ่นดีแล้วจะเดินสับๆไปที่ไหนก็ย่อมได้
ของแน็กตั้งแต่แบบปี สองพันสิบห้า ค่ะ ตอนตอนนี้ปี สองพัน เท่าไหร่คะ
นี่แหละสวยสับไม่หลับในของจริงงานนี่ไหลมาเทมาเลย